เราจะลงพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ถึงแม้ว่าเพลิงจะสงบลงแล้ว

ก็ยังระดมกำลังฉีดโฟม
เพื่อไม่ให้ไฟกลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณภูริพัฒน์บุญนิน

เปลวเพลิงนั้นจะดับไปเมื่อหลายชั่วโมงก่อนแล้วนะครับ

สดณขณะนี้จะเห็นนะครับว่า
ทางเจ้าหน้าที่นั้นยังคงใช้น้ำ

ขนาดใหญ่อยู่บริเวณจุดนั้นอยู่นะครับ

เป็นกระบวนการหล่อเย็นที่จะหล่อเลี้ยง
อุณหภูมิของแท้งน้ำขนาดใหญ่ขนาดนี้

นอกเหนือจากการหล่อเย็นที่

ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นอยู่ระหว่างการช่วยกัน

จำนวนหลายสายที่เข้าไปหล่อเลี้ยง

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นบอกกับผมนะครับว่า

จากที่บริเวณจุดนี้แล้วด้านข้างของผม

ตอนนี้นั้นยังคงมีรถของ
ทางเทศบาลตำบลบางพีซึ่งเป็นรถดับ

แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ไว้อยู่บริเวณจุดนี้อยู่

อยู่บริเวณจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนคุณผู้ชมครับ
ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณจุดนี้

บริเวณกำแพงของโรงงาน
ที่อยู่ด้านข้างของโรงงานมิงตี้นั้น

ซึ่งเป็นเครือญาติของเจ้าของโรงงานนั้น
ได้รับความเสียหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นเดียวกัน

แล้วก็เหลือเพียงกำแพงบางส่วนนั้น

ตั้งแต่ช่วงคืนวันเกิดเหตุนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้
ผมได้พูดคุยกับหัวหน้าทีมกู้ภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
บอกกับผมนะครับว่าตอนนี้เป็นเวลากว่าสองชั่วโมงแล้ว
เปลวเพลิงนั้นไม่ปะทุขึ้นมาซึ่งจุดที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด
ก็คือบริเวณถังเก็บสารเคมีตัวนี้ซึ่งสารเคมีในถังคือสาร
ไตรีนโมโนเมอร์เป็นของเหลวใสและข้นเหนียว
ถ้าสารมีอุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาขึ้นไปจะสามารถติดไฟระเหยง่าย
และหากถูกเผาไหม้จะกลายเป็นการ์ดคาร์บอนมอนน็อกไซด์
ซึ่งมีอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีการหล่อเย็น
เพื่อควบคุมอุณหภูมิของแท้งน้ำตัวนี้ไม่ให้สูงขึ้นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิสูง
ก็จะเกิดเปลวเพลิงปะทุขึ้นมาอีกซึ่งสองชั่วโมงที่ผ่านมา
การฉีดโฟมและน้ำหล่อเลี้ยงผ่านไปด้วยดีทำให้เพลิงสงบลง
และทางทีมงานจะต้องประเมินอีกครั้งช่วงเย็นของวันนี้ว่าจะสามารถคืนพื้นที่ได้หรือไม่
ฟังเสียงของหัวหน้าทีมกู้ภัยครับ ครับตอนนี้เราเฝ้าระวังอยู่นะครับ
สองชั่วโมงแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีปฏิกิริยานะครับล่าสุดเนี่ยคือประมาณสามสิบนาที
ถ้าโฟมน้อยเนี่ยลุกติดขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้เราใช้โฟมระดมเข้าไปแล้ว
แล้วก็ประมาณสองชั่วโมงกว่ากว่าเนี่ยนะครับก็ไม่ลุกติดขึ้นมาซึ่งคาดว่านะครับ
อุณหภูมิความร้อนเนี่ยน่าจะลดลงนะครับซึ่งประเมินเราเดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยนะครับ
จนถึงนะครับเย็นนี้จะพิจารณาอีกทีนึงว่าถ้าไม่ติดก็คิดว่าน่าจะสงบ
โดยจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิความร้อนด้วยอุปกรณ์ต่างๆ
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกนะคะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นต้องมีการควบคุมพื้นที่ไว้ในระยะ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรอยู่
เพื่อควบคุมคุณภาพอากาศที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงงานแห่งนี้ซึ่งก็แน่ชัดนะคะว่า
ประชาชนที่อยู่ในระยะ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรของโรงงาน ในวันนี้จะยังไม่สามารถกลับไปที่บ้านได้ และยังต้องพักอาศัยในศูนย์อพยพที่ทางภาครัฐจัดไว้ให้เพื่อความคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดณขณะนี้มีเปลวเพลิงประทุขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งตรงนั้นตรงจุดนั้นมีทางเจ้าหน้าที่นั้นยืนอยู่บริเวณจุดนั้นคุณผู้ชมครับ
นี่คือภาพสดสดนะตอนนี้เลยนะฮะ อาจจะมีทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปเก็บสายสาย
ยางนั้นได้รับอันตรายนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเรายังไม่สามารถเข้าไปดูความเสียหายได้นะครับว่า
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นได้รับบาดเจ็บหรือไม่ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนที่จะมีเปลวเพลิงปะทุขึ้นมาคุณผู้ชมครับ
ผมปรากฏว่าได้ยินเสียงได้ยินเสียงของระเบิดที่อยู่ใต้พื้นผิวเนี่ยดังขึ้นก่อนที่จะมีเปลวเพลิงประทุขึ้นมาในลักษณะนี้
เพลิงก็จะประทุขึ้นมาอีกนะครับทำให้ตอนนี้คุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปนั้นได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปอยู่ตรงนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยนะฮะ
เมื่อสักครู่เนี่ยกู้ภัยคนนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะ
เพลิงนั้นจะปะทุขึ้นมาทำให้ทั้งหมดนี้ต้องรีบวิ่งออกมาจากบริเวณจุดนั้นแล้วมาสู่จุดนี้เพื่อที่จะ
ทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ตอนนี้ผมได้รับการ
ผมได้ยินเสียงร้องขอรถพยาบาลนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเปลวเพลิงเนี่ย
เป็นสีดำขนาดใหญ่นะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่นั้นยังไม่สามารถเข้าไปใกล้เคียงด้านในได้นะครับ
ยังคงต้องรอประเมินความปลอดภัยอยู่ว่าจะนำกำลังเข้าไปที่จะดับ
เปลวเพลิงดังกล่าวอีกหรือไม่นะฮะ ซึ่งเปลวเพลิงที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ
เป็นเปลวเพลิงที่อยู่ด้านข้างของแท้งน้ำขนาดใหญ่ตัวนี้
ทางเจ้าหน้าที่นั้นระดมฉีดน้ำมาตลอดทั้งวันเพื่อที่จะไม่ให้เปลวเพลิง
มาปะทุเกิดขึ้นนะครับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับ
บริเวณจุดนี้เนี่ยมีการหล่อเย็นประมาณสี่ชั่วโมง
เปลวเพลิงนั้นไม่ปะทุขึ้นมาแต่ล่าสุดณขณะนี้
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเย็นเนี่ยเปลวเพลิงก็ปะทุขึ้นมาอีกจนได้นะครับ
ซึ่งจากที่ข้อมูลที่เขาบอกนะครับว่าหากอุณหภูมิสูงขึ้นเกินสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด องศาเนี่ย ก็จะสามารถประทุขึ้นมาอีกได้นั่นเองนะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่นึง ผมจะหาเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะสอบถามนะคะว่า
เมื่อสักครู่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมเพลิงถึงยังสามารถประทุได้นะครับ
เดี๋ยวคงต้องรอการเรียกกำลังเสริมจากทางเจ้าหน้าที่อยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งกลุ่มควันที่กลุ่มควันที่เห็นนะตอนนี้เนี่ย
เป็นกลุ่มควันสีดำที่ค่อนข้างเกิดอันตรายนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าหากไม่มีเปลวเพลิงปะทุขึ้นมาเนี่ย
ก็จะสามารถคืนพื้นที่และให้ประชาชนเข้าสู่บ้านเรือนได้แต่ณตอนนี้เปลวเพลิงปะทุขึ้นมาอีก
ก็น่าจะยังไม่สามารถที่จะคืนพื้นที่ได้และประชาชนนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะกลับเข้าสู่บ้านเรือนได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูอยู่บริเวณจุดนี้นะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
มีหนึ่งคนที่เข้าไปอยู่ด้านในแล้วก็เกิดเปลวเพลิงประทุขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวระหว่างนี้ก็มีการร้องขอรถพยาบาลที่จะนำ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครคนนี้เนี่ย
ไปทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
มันเบิร์นมันระเบิดขึ้นมาครับแบบว่ายาโฟมที่เราฉีดไปอะ
มันแบบมันต่ำลงมันก็เลยคุกขึ้นมาอีกอ๋อคือคือมันต่ำลงใช่ไหม
ใช่ใช่ โฟมที่เราฉีดขึ้นไปใช่ใช่ มันก็คุกคุกขึ้นมาอีก
เดี๋ยวก็จะเป็นไฟไงเห็นป่ะไฟมันขึ้นแล้ว ตอนนี้มีคนเจ็บทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ก็
น้องของคนเองที่โดนแบบ คนนี้ที่โดนเข้าไปนะฮะ กี่ชั่วโมงแล้วครับ
ที่เปลวเพลิงมันดับไปเนี่ยโอ้ยตั้งแต่เที่ยงแล้วมั้งตั้งแต่เที่ยงอ่า
ห้าชั่วโมงแล้วใช่ใช่ใช่มือจะคุมระเบิดหมดเนี่ย นี่คือชุดกู้ภัยที่เข้ามาดูแลอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับซึ่ง จะต้องนำเอาอาสาสมัครกู้ภัยคนนั้นที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยฮะ
สองคนเนี่ยไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
ตอนนี้ทางบริเวณใกล้เคียงกับแท้งน้ำคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่นั้นได้ฉีดโฟมเข้าไปสู่บริเวณแท้งน้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ
เพื่อที่จะทำการหล่อเย็นเพื่อที่จะดับเพลิงที่อยู่พุ่งขึ้นสู่บริเวณจุดนั้นนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะฮะ
และตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการร้องขอกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเสริมนะครับเพื่อที่จะช่วยกันเข้าไปดับไฟอยู่บริเวณจุดนั้นนะฮะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย เพลิงเนี่ย
ดับไปแล้วแต่ควันควันสีดำน่ะยังคงอยู่นะฮะแต่ก็ยังเกิดอันตรายอยู่คุณผู้ชมครับ
เพราะว่าบริเวณจุดนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีความร้อนขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย
ก็จะปะทุขึ้นมาอีกครั้งคุณผู้ชมครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะอันตราย
กับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไป ดับเพลิงอยู่บริเวณจุดนั้นด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการร้องขออาสาสมัครกำลังเสริม
เพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือในการดับไฟด้วยนะฮะหากมีความคืบหน้าหรือมีสถานการณ์เกิดขึ้นอีกครั้งเนี่ยผมจะรีบ
จังหวัดสมุทรปลาการครับ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะก็ลงไปในพื้นที่
เพื่อที่จะสังเกตสถานการณ์หลังจากที่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว

ปรากฏว่าระหว่างที่กำลังรายงานอยู่ดิฉัน
ดูเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
ปรากฏว่าเพลิงมันปะทุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเอาโฟมไปฉีดแท้งน้ำ
เพื่อที่จะควบคุมหรือว่าหล่อเย็นเอาไว้

เพราะว่าอาจจะมีจำนวนน้อยลงด้วยนะครับ
พอน้อยลงปั๊บเนี่ยครับเกิดเหตุระเบิดขึ้นเลย
แล้วก็มีควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
เรื่องต้นที่ระหว่างที่คุณภูริพัฒน์รายงานไปเนี่ยนะฮะ
เราเห็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบาดเจ็บอย่างน้อยสองนายนะครับ
ยังไงเดี๋ยวเราจะถ้ามีความคืบหน้า
เราอาจจะเจาะบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะฮะเกาะติดไทยรัฐทีวียาวไปนะครับ